พ่อแม่พี่น้องขอต้อนรับพระเอกหมอลำคนใหม่ซีศิวัฒน์
พูดไม่ผิดซีซีวัดเพราะว่าล่าสุดไปขึ้นหมอลำใจเกินร้อยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะไปดูบรรยากาศกันหน่อยบอกเลยว่าเอวดีมาก
ล่าสุดค่ะควงภรรยาคนสวยคุณเอมมี่กลิ่นปฐุม
ไปบุกเบื้องหลังเวทีหมอลำใจเกินร้อยนะ
นอกจากจะอยู่หลังเวทีพูดคุยเมาส์มอยกันแล้ว ดิฉันเนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมนะ ดูชุดของคุณซีซีวัฒน์
คือจะดู ฉันส่องดูนี่มัน ยิ่งกว่าพระเอกหมอ ลำ โอ้โห อันนี้หงำพระเอกหมอลำแล้วนะ บอกเลยโอ้ยแต่งมาหงำคอยเด้อนี่ บอกเลยพ่อแม่พี่น้องหงำแท้ๆเลย
งำภาษาอีสานแปลว่าเกินเพื่อน เกินเรื่องเกินราว เกินคนอื่นไปมาก
เด่นอยู่คนเดียวเลยเนี่ยเออนะคะเอาคุณผู้ชมถ้าแต่งมาขนาดเนี้ย
ขอเปลี่ยนนามสกุลนิดนึงได้ไหมซีศิวัตรใจเกินร้อย
บอกเลยนะคะเนี่ยแต่งมาหงำขนาดนี้แต่พอประกบคู่กันแล้วเอ้า
บอกเลยมันกินกันไม่ลงคุณผู้ชมค่ะ นี่ไงหล่อแพ็คคู่เลย
ดูซะก่อนแหมเบียดกันมาเย็นปลายคาง ขวัญแล้วเขาแต่งเต็มขนาดนี้
มีโชว์ไหม อ้าวจะพลาดได้ยังไงคุณผู้ชมแต่งมาระยิบระยับแพรวพลาวขนาดนี้
ขึ้นเวทีไปเลยจ้า ดูซะก่อน คุณสีเขาคึกมากเลยนะตั้งแต่หลังเวที โอ้โห
ใจเต็มคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เนี่ยนะวงใจเกินร้อยนะนะ
ประกาศให้พี่ซีโชว์ลูกคอด้วยโชว์ลีลาเอวเด้ง
เยาว์ยวนให้กับ เอฟ ซี ได้เห็นจะเป็นยังไงไปชมค่ะ
เอวมาเอวมาเอวมาแบบนี้เลยดิฉันเซอร์ไพรส์มากดิฉันดูคลิปแล้วพี่ซี
เสียงดีมากคุณผู้ชมลีลา entertain หน้าเวทีนี่สุดยอดจริง
บอสบอยเขามองเขินๆเหมือนกันนะแบบอืมมาแย่ง
ยากแล้วมั้งอยู่ยากแล้วมั้งวงการนี้ เออค่ะนะเออ

ที่คุณเอมี่ก็ไปแจมบนเวทีด้วย ใช่นะคะ